อีกหนึ่งคู่ต้องบอกเลยว่าคุณพ่อกายค่ะ
คุณพ่อกายรู้สึกว่าจะติดใจการทำหน้าที่ของคุณพ่อเหลือเกิน

และล่าสุดตอนนี้อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
กำลังจะได้เห็นทายาทคนที่สามออกมาแล้วนะคะ

ออกอาการเห่อน้องคีรินน้องไนร่า
ลูกชายและลูกสาวตัวน้อยทั้งสองคนอย่างต่อเนื่อง
สำหรับนักแสดงหนุ่มว่าที่คุณพ่อลูกดกกายรัชชานนท์

รู้สึกสนุกที่ได้เล่นกับลูกอย่างใกล้ชิด
แม้พี่น้องคู่นี้จะมีทะเลาะกันบ้าง

และในเร็วนี้อีกไม่เกิน สามถึงสี่ เดือนข้างหน้า
เจ้าตัวก็จะได้เห็นหน้าทายาทคนที่สามของบ้านสุประกอบแล้ว
ซึ่งในส่วนของคุณแม่ตั้งคันอย่างสาวฮารุ
ก็สุขภาพแข็งแรงดีแม้จะมีเจ็บป่วยบ้าง

งานนี้คุณพ่อกล้ามแน่นก็เลยไม่มีอะไรต้องกังวล
มีเวลาเตรียมมาตรการรับมือความแสบสนของทายาททั้งสามคน

แล้วก็ยืนแล้วเริ่มโซนตามพี่แล้วครับผม
คนเล็กนี่ถือว่าเลี้ยงง่ายกว่าคนพี่ครับ
คนพี่นี่จะติดมือมาก

คลอดเดือนมกราครับผมก็อีกไม่นานครับ
อีก สามสี่ เดือนครับผม
ครับผม
ระดับความวุ่นก็จะขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งผมว่า
ไปตรวจมาแล้วครับแต่หมอบอกว่าแบบยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างนี้ครับผม
เขาก็เลยแบบเออผู้หญิงมั้งแบบอาจจะผู้ชาย
ได้หมดเลยครับผมผู้หญิงผู้ชาย
เพราะว่ามันน่ารักคนละแบบ
ครั้งนี้ก็เซ็นสัญญากับหมอแล้วว่าหลังจากเอามดลูกออกมา

ครับผมฮารุก็ทำหมันครับผม
ผมว่าที่ฮารุป่วยก็เพราะว่าลูกเอามาติดบ้างด้วย
ผมว่าเป็นเรื่องปกติของบ้านที่มีเด็ก